เพราะว่าเรามีช่วงใหม่แกะกล่อง

ช่วงแรกเราพาคุณผู้ชมไปตะลุยตลาดรังสิตกันมา

เพราะฉะนั้นภาคสองลุยกันต่อครับ
ไปตลอดตะลุยตลาดกันที่ตลาดรังสิต
ตลอดตะลุยตลาดวันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดรังสิต
ก็ที่นี่เนี่ยเขามีของขายมากมาย
ทั้งอาหารสดการันตีคุณภาพและความสะอาด
รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ก็มีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมาย
ที่สำคัญของกินเนี่ยก็มีขายให้น้ำลายยายไหลย้อยอีกเพียบเลยล่ะครับ
เรียกว่าเป็นตลาดที่ครบครันจริง
จริงว่าแต่พิธีกรทั้งสามคนของเราอยู่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขารอรับเสื้อตลอดข่าวอยู่นะจ๊ะ

คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่นี่ที่เดิมที่ตลาดสดรังสิต

ค้าแม่ค้าที่นี่เนี่ยเขาดูไทยรัฐทีวีกันหรือเปล่าไปกันเลย ไปกันเลย อุ้ยอุ้ยร้านนู้นอะ ร้านนู้นก็น่าสนใจ ใช่ใช่ นั่นไงนั่นไง ฮะ ร้านนู้น น่ะเหรอนี่เคยคุณ คุณชี้ดู เอาละร้านไหน ร้านไหน นู่น นะนะ ลุง สมชายขนมจีนปักใต้เดี๋ยวหาเจ้าของร้านดีกว่า สายตานี่ช่างฉมัง
มากเลยนะครับเนี่ยนี่แหละขนมจีนสมชายชื่อดังแห่งตลาดรังสิตที่เลือกแวะร้าน
นี้ก็เพราะว่าร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของความอร่อย
โดยเฉพาะน้ำยามีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมาย
ที่สำคัญเส้นขนมจีนก็ทำแบบสดหน้าร้านกันเลยทีเดียวนะ
และก็ไม่พลาดที่สองลิง

สองสาวพิธีกรของเราจะขอลองทำ

อันนี้คืออันที่พี่เขาทำสอนให้สองสาวเขาดูว่า

นี่คือผลงานของน้องใบตองฮะ
ขายไม่ออกเพราะคุณชนะเนี่ย
เป็นน้องเล็กก็ต้องโดนแซวหนักเป็นธรรมดา
ว่าแต่ว่าเมนูของร้านนี้เนี่ยจะอร่อยเด็ดสมคำร่ำลือไหม
ไปถามสามลิงสามพิธีกรกันหน่อยดีกว่าครับ
มันเป็นที่มาของคำว่ากินคลีน

อร่อยมากนะครับนี่ตัวนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกใช่ไหมคะ

ขนมจีนน้ำยาปูเหลือแต่ซากค่ะ

เชื่อว่าคุณผู้ชมดูอยู่รูปปากแล้วน้ำลาย

ประมาณหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับผม
โทรมาสั่งออกร้านออกสถานที่อะไรยังไงติดต่อ ได้ครับผมได้
ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก แปด สอง
เห็นว่าเดี๋ยวนี้มีเฟซบุ๊คแฟนเพจด้วย
สมชายขนมจีนปากใต้รังสิตนะ

กดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามาดูเมนูกันได้เลย
เพราะฉะนั้นร้านดีเด็ดแบบนี้นะคะ
มาโอ้โหของกินมีของกินอีกแล้ว นี่นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อะไร พัดลม นั่น อะไร มือถือเขาเปิดไทยรัฐทีวี สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ผู้ชายของเรา เชิญค่ะ

อร่อยมาก ความพิเศษของกุ้ยช่ายเราคือยังไงคะ คือ

ถือดู โอ้ถ้าอย่างนั้นโชคดีแน่นอนเพราะว่าเรามีคำถามมาถามค่ะคุณชนะจัดไป
จัดไปเพราะฉะนั้นถามไปเลยว่าพิธีกรรายการตลอดข่าวมีใครบ้างครับ
พี่นิวนาว พี่ใบตอง คุณชนะ

ใครอยากเป็นผู้โชคดีเพียงเปิดไทยรัฐทีวีรอเอาไว้เจอ
เมื่อไหร่ตอบคำถามให้ได้
ก็รับไปเลยเสื้อตลอดข่าวสุดเท่
ว่าแต่ร้านไหนจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไป
ตามหากันต่อครับ
ไปกันต่อโอ้โหข้างในผลไม้เพียบนี่

คุณชนะเห็นไหมเผือกอะ โอ้เผือกเผือกเผือก

คนชอบเผือก ถ้าชอบเผือกแล้วก็ นี่ดู นู่นเลย คน เพียบ คุยกับ นู่นนู่นนู่นตรงนู้น คน มุงเต็มเลยอะ อุ๊ยอะไรเขามุงอะไร กันเนาะ

อ๋อ อกล่องสวนดำเนินอ๋อ
ผลไม้นี่ เรียกได้ว่ากินแล้ว จ้า
ข้าวเหนียวมูลอร่อยมาก อร่อยมาก เคล็ดลับอยู่ที่ไหนคะทำได้ยังไง เราใช้หัวกะทิล้วนๆและใช้ข้าวอย่างดี
ข้าวเหนียวอย่างดีกับหัวกะทิแน่นเข้มข้นแน่นอน
ใช่ไม่ใส่น้ำ นี่โอ้ดูพี่คุณพี่ท่านนี้ซื้อเพียบเลยนะเนี่ย
พี่ซื้อเลยเหรอคะหมดนี่เลยเหรอคะยืมกินมะม่วงสักสองลูกนะ

อ้าวนี่ไง โอ้ดูไทยรัฐทีวีแบบนี้ก็แจกได้สิคะคุณ เอ้า คุณสืบสกุลกับคุณอาริยา
เอางั้นถามเลยนะ คำถามก็คือรายการตลอดข่าวนะครับมีพิธีกรกันอยู่สามคนถูก ไหม อะคำถามค่ะ ค่ะ
บอกหน่อยได้ไหมว่ามีผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
ผู้ชายคนเดียวผู้หญิงสองคน
คำถามง่ายเพราะตั้งใจมาแจกให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นแฟนไทยรัฐทีวี
และรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้
เปิดช่องไทยรัฐทีวีรอกันไว้เลยครับ
โอ้โหอิ่มหนำสำราญแล้วก็มันมากเลยคุณผู้ชมครับในวันนี้
ยิ่งเย็นยิ่งคึกนะโอ้โหบรรยากาศสนุกสนานมากๆ
ตลาดสดรังสิตวันนี้เราแจกเสื้อด้วยนะ
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าเจอเราสามคนที่ไหนตะโกนเรียกดังเลย
ของรางวัลจะไปถึงมือคุณแน่นอนค่ะ
ติดตามให้ได้กับครั้งหน้านะครับในช่วงของตลอดตะลุยตลาด
ตลอดตะลุย ตะลุยตลาด
ยังไม่หมดความสนุกยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนเดี๋ยวเราจะบุกไปหาพ่อค้าแม่ค้าถึงตลาดกันเลยหลายที่
วันนี้ส่งกันมาเยอะจะได้มีไอเดียว่าเราจะไปตลาดที่ไหนดี
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าครั้งหน้าเราจะไปตะลุยตลาดที่ไหนต้องอดใจรอแล้วรอติดตามกันนะจ๊ะ